คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมาตำรวจนายหนึ่งเข้าเวรนะฮะแล้วก็ออกเวรครับออกเวรแต่ว่าก่อนกลับบ้านไปแวะดื่มสุราก่อนตำรวจนะฮะสุดท้ายไปไม่ถึงบ้านครับเสียหลักตกข้างทางไปคนขับรถบรรทุกขับผ่านไปเห็นอ้าวใครมาตกอยู่ตรงนี้สุดท้ายไปเห็นตำรวจตกอยู่ข้างทางลงไปช่วยถ่ายคลิปมาให้ดูครับ
เอ้าเป็นยังพี่ ฮะ ฮะ เอาลุกลุกลุก
เอาลุกลุกลุกลุก
ฮะ ยังก็ เอาลูกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
ปลาไม้ใส่นี่ ออกเว้นมาบ่ ฮะ แมนแมนไปกินอยู่ไสมาสั่น นะครับ แมน
คือเมาเนี่ย เกี่ยวกับแม่กูบ่เกี่ยวเราอยากไปโรงเรียนประเพณีวัฒนธรรม โอ้ย
ออกเวรมาเพิ่นเมามานะ
เมื่อกี้นะ ทีมทีม
ซับไตเติลไม่ได้เขาพูดว่าอะไรก๊อฟ
เขาพยายามถามเป็นภาษาอีสานเนอะ
เวรมาบอกแมนคือใช่คือออกเวรมา
ประเด็นคือใส่ชุดตำรวจอยู่ด้วยนะ
ใส่เครื่องแบบเต็มยศอะ โอ้ตายตายตาย เมาอีหลีบ่ดิ เออ

เออนะฮะขับรถตกข้างทางฟุบไปเมาแอเลยครับ
หนุ่มคนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกผ่านไปเห็นอ้าวไปช่วย
เมาฮะตำรวจเอาขึ้นมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับยืนยังไม่ได้เลย
ตำรวจคนนี้บาดเจ็บคิ้วแตกนะครับมีอาการเมากินเหล้าก็ฟุ้งกระจาย
ลิ้นก็พันกันพูดก็ไม่เข้าใจพยายามถามอย่างที่บอกว่าทำทรัพย์แทบไม่ได้
เพราะว่าจับใจความไม่ค่อยได้ก็ช่วยกันพยุงมา
แล้วก็ให้กู้ภัยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เห็นไหมเลือดออกที่คิ้วข้างซ้าย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสองมกราคมตอนแปดโมง
โมงเช้าคุณตำรวจไปดื่มมาตั้งแต่กี่โมง เออ
เหตุการณ์แปดโมงเช้าครับอันนี้ถนนมิตรภาพ
ออกเวรดึก ออกเวรนะฮะ
เขตเมืองสูงตะบนศรีดาอำเภอศรีดาที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็คงจะมาเพราะจากที่เราฟังเนี่ยคือออกเวรมา
แล้วก็แวะไปดื่มสุราก่อนกับเพื่อนจนกระทั่งขับรถกลับแต่ไม่ถึงบ้านก็มาประสบเหตุตกข้างทางซะก่อนนะครับ
ใส่ชุดตำรวจซะด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะมีลงโทษทางวินัยอย่างไร
บอกเลยว่ากลับบ้านเปลี่ยนชุดที่เรียบร้อยก่อน
ให้เรียบร้อย ก่อน ตอนนี้เห็นคลิปคงตาสว่างน่า ดูนะคะเออ ครับนั่นสิครับ